คุณผู้ชมคะต่อกันเลยนะคะเรื่องการเมืองกันบ้าง
โอ้โหคราวนี้เมื่อกี้ใครถามมาบอกว่าเรื่องนาฬิกามีไหม

เรื่องของการเปิดกรุสมบัติรัฐบาลประยุทธ์ห้านั่นเองนะคะ
รวมถึงรัฐมนตรี กรุสมบัติแบบนี้เลย รัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งด้วย
แล้วก็รัฐมนตรีหน้าใหม่ที่ดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยนะคะ
คนแล้วก็มีคนที่เข้ารับตำแหน่งใหม่๑๐คน
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้ว
แสดงรายการบัญชีทรัพย์สินกันถี่ยิบเลย
พระครงพระเครื่องเนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ยบอกกันหมดเลย
บอกว่าพิษจากนาฬิกาของพลเอกประวิทย์
ทำให้คอรมอเขาก็ภาวะ
คอรมอที่พ้นตำแหน่งก็ต้องแจงทรัพย์สินหลังพ้นตำแหน่งใช่ไหม

แล้วก็คอรมอที่เข้ามาทำหน้าที่ใหม่ก็ต้องแจงกันยิบ
บางท่านมีแค่เรือนสองเรือนก็แจง

พยายามแจ้งทรัพย์สินส่วนตัว
โดยเฉพาะนาฬิกาข้อมือนะคะ
อย่างรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งไปแล้วเนี่ย

นางกรอบการวัฒนวรางกูลนะคะรัฐมนตรี

ก็แจ้งการครอบครองนาฬิกา
รวมถึงเข็มขัดเจ็ดชิ้น
มูลค่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะ

มูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท

รัฐมนตรีช่วยกลาโหม

มูลค่าสามแสนบาท

อย่างพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ

ก็มีการแจ้งนาฬิกาห้าเรือน

มูลค่าตั้งแต่ สามแสนถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาท

คุณสืบสกุลคุณมรดีคุณผู้ชมค่ะ
นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีเกษตร

รวมมูลค่าก็สี่แสนบาทนะคะ
ส่วนทรัพย์สินของนายกฤษฎาบุญราช

ส่วนนายวิวัฒน์ศัลยกรรมทร

ราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์

ราคา สองหมื่น บาทนะคะครับ
ส่วนรัฐมนตรีที่สลับสับเปลี่ยนตำแหน่ง

พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรียุติธรรมมีนาฬิกาห้าเรือน
รวมมูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรี
มีนาฬิกาหกเรือนรวมมูลค่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
พลเอกอนันตพรกาญจนรัฐรัฐมนตรีพัฒนาสังคม
ก็มีนาฬิกาสามเรือนนะคะ รวมมูลค่าหนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะครับ
เห็นไหมว่าหลายคนแจ้งทรัพย์สินอย่างละเอียดมากขึ้น
อย่างเช่นนายลักษณ์วัจนานวัฒน์รัฐมนตรีช่วยเกษตรเนี่ยนะคะ
ครอบครองพระพุทธรูปมูลค่าองค์ละห้าร้อยบาท
ใช่ คือถึงแม้ข้อกำหนดเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้ว่าต้องแจ้งพวกของสะสมเครื่องประดับ

ทั้งพระเครื่องแล้วก็พระพุทธรูปที่สะสมอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ นายกอบศักดิ์ภูตระกูล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็แจ้งครอบครองเปียโนหนึ่งหลังมูลค่า ห้าแสนบาท
ส่วนนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะ
ครับ คือแจ้งกันยิบแหละตอนนี้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของทรัพย์สินต่างของรัฐมนตรีหน้าใหม่แต่ละคนก็
หลักสิบล้านบ้างหลักร้อยล้านบ้างนะครับ
มีทั้งที่เป็นแบบว่าทรัพย์สินแล้วก็เรื่องของการลงทุนด้วยนะครับ